ภาคใต้ค่ะทะเลฝั่งอันดามันคลื่นมีโอกาสสูงสองเมตรเพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนจากลมทะเลค่ะที่หอบนำความชื้นเข้ามาตกในประเทศไทยในขณะเดียวกันคุณผู้ชมยังมีอีกปัจจัยที่ต้องเฝ้าระวังนั่นก็คือไซโคลนอัศนีค่ะที่คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งของอินเดียส่งผล
ประเทศไทยทำให้ในช่วงนี้ทั่วประเทศมีฝนตกหนักนั่นเองค่ะ Start of the week with a wet and humid weather. People in the upper country should be aware of a thunder shower and isolated heavy rains. People in the southern region should be aware of a flash flood and will likely to occur this period.